แต่คุณผู้ชมจำเรื่องของตู้ตู้น้ำมันหยอดเหรียญได้ไหม จำได้

ก็ไปเต้นโคเวอร์กันเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่า
มีคลิปที่ถูกแชร์กันไปเยอะมากเลย
แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งตู้มานำเสนอ

ตืดเลยนะฮะอย่างตืดเลยนะฮะเดี๋ยวรอบเหมา
นะครับ

เออ จริง ใช่ไหม ได้โหมันมันอะ
เดี๋ยวก็คือได้สองมันเลย
ใช่ได้แบบมันเลยมีแต่คุ้มกับคุ้ม
แต่อยากรู้เหมือนกันตู้นี้อยู่ตรงไหน
ใครรู้ว่าตู้นี้พิกัดอยู่ที่ไหน
บอกตลอดข่าวมาเลยเดี๋ยวจะให้คุณชนะขี่มอไซค์ไปเติม

เหรอไม่ขับรถไปเติมเหรอ?

ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเติมแล้วก็

งั้นผมว่าต่อไปปั๊มน้ำมันทั่วประเทศไทยต้องเปลี่ยนแล้ว

มันจะไม่ได้ไปไหนอะสิคะจะได้เต้นกันอยู่ในปั๊มอะสิ
รีบเติมรีบไปดีกว่าเปิดเพลงเต้นเอง
แต่ก็เป็นมิติใหม่ดีนะคึกคืนกันไปนะ